ผู้ชมครับมีเหตุสลดเกิดขึ้นนะครับระหว่างการทำงานของเจ้าหน้าที่แขวงการทางที่อยุธยา

มีรถพ่วงพุ่งชนท้ายรถบรรทุกน้ำของกรมทางหลวง
บนถนนสายเอเชียขาล่องเข้ากรุงเทพหลักกิโลเมตรที่ยี่สิบเอ็ด
ในพื้นที่ของตะบนหันตราอำเภอพระนครศรียุธยาจังหวัดพระนครศรียุธยา
นะครับนี่ฮะตำรวจก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
ทางมูลนิธิร่วมกับตันยูด้วยนะครับแล้วก็แพทย์ด้วยนะครับ
รถบรรทุกหกล้อบรรทุกน้ำสีเหลืองของกรมทางหลวง
ก็ไปเสียหลักตกไปในร่องกลางถนนเนี่ยฮะ
ระหว่างช่องทางหลักแล้วก็ช่องทางคู่ขนานนะครับตรงนี้
สภาพก็คือช่วงท้ายกันชนด้านขวายุบเข้าไปแล้วก็ยุบไปถึงซุ้มล้อเลย
แล้วมีรถพ่วงสิบแปดล้อสภาพด้านหน้าตัวรถก็ยุบเข้ามาถึงห้องผู้โดยสาร

ห่างออกไปจากรถทั้งสองคันนะครับ มีผู้เสียชีวิตอยู่สองศพ
อยู่ที่ริมถนนคนหนึ่งนะก็คือนายพิเชษรื่นเมธีอายุสี่สิบแปด
อีกศพหนึ่งอยู่ร่องข้างถนนนะครับชื่อนายศักดาผานาคอายุสี่สิบหก
คว่ำหน้ามีบาดแผลบริเวณใบหน้าแล้วก็ลำตัวมีแผลชะกันหลายแห่ง
ซึ่งรถสองคันเนี่ยชนกัน แล้ว ก็กระเด็นมา ค่ะ คือ มาชน
คือขับมาชนท้ายรถน้ำแล้วก็เนี่ยกระเด็นมากระแทกเขาแบบนี้
คนงานที่ทำงานอยู่ ฟังเสียงนะฮะสำหรับคนขับรถพ่วงสิบแปดล้อนะครับ ค่ะ
ตอนนั้นเรามายังไง ขับมาตรงธรรมดาเนี่ยนะครับ แล้วแล้วไงต่อ แล้วก็ชนแล้วรู้ตัวอีกทีก็ผมลงไปกับถนนนะครับ เออผมไม่ได้ตั้งใจมันเกิดผมเสียใจขอโทษเลย อ๋อเหมือนเหมือนแล้วหลับในอะเหรอ เหรอครับอืมก็ไม่ได้ตั้งใจนะแต่ยอมรับว่าเราก็หลับในวืบๆไปนะ ใช่ครับยอมรับเลยครับ
ไม่รู้ตัวเลยมารู้ตัวอีกทีก็นู่นเลย

ส่วนที่วัด พระยาติการามอำเภอเมืองพระนครศรีอยุธยานะครับเป็นสถานที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพ
ของนายพิเชษรื่นเมธีหนึ่งในผู้เสียชีวิตนะครับ

ผู้เสียชีวิตเนี่ยเป็นฝาแฝดกับพ่อนะก็เลี้ยงดูหลานมาตั้งแต่เล็กจนโตนั่นแหละ
ก็เลยเรียกว่าป่า นะครับก่อนเกิดเหตุ ออกจากบ้านก็เห็นป่าก็ไม่ได้คุยอะไรกัน
ไม่มีวี่แววอะไรเลยแต่ตอนที่ไปทำงานอยู่นะที่ที่ทำงาน
กำลังล้างจานอยู่ อยู่อยู่แก้วตกแตกฮะ แล้วจากนั้นไม่กี่นาที
มีโทรศัพท์มาแจ้งว่าป๋าเสียชีวิตแล้ว
ก็คือแบบเหมือนล้างแก้วล้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยู่อยู่ก็แตกแต่คือว่าใจมันก็แป้วแต่ก็ไม่ได้คิดว่าอะไรแบบเป็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอทำไปสักพักนึงไม่ถึงครึ่งชั่วโมงด้วยพ่อก็โทรมาตอนแรกก็ยังถามว่าพูดเล่นหรือเปล่าเขาก็บอกว่าเรื่องจริงจะมาพูดเล่นอะไรหนูก็รีบกลับบ้านเลยทำทุกอย่างเหมือนพ่อเลยหนูก็เรียกว่าป๋าก็รักเขามากผูกพันกันมาตั้งแต่เด็กอะ ไม่ไม่ติดเขาก็แบบว่าให้อภัยกันนะคะเพราะเขาก็เข้าใจว่าเรื่องอย่างนี้มันเกิดขึ้น ขึ้นไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะ